ทางฝั่งของเอเชียตัวแทนจากประเทศไทย
อย่างบุรีรามนั้นออกสตาร์ทด้วยการแพ้ครับ

บุรีรัมย์ก็ยื้อเอาไว้ได้นะครับ
เป็นเกมที่ บุรีรัมย์ก็มีโอกาสเหมือนกัน
เนี่ยครับลุ้นกันสนุกเลยนะครับ
ได้ซัดชนเสาในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ
กรกฎวิริยะรวมสิรินะครับ

ปัดปลายมือบอลชนเสาแล้วมีโอกาสนะครับ
อีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาเสียประตูนะครับ
กลายเป็นอุระวะขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ

ห้าสิบ จากจังหวะเตะมุมแล้วเป็นทางมากิโนะนะครับ

โอกาสของทางบุรีรำก็มีนะครับ

เปโดรจูเนียครับล็อกเข้าขวายิง
ยังไม่ผ่านมือของประตูอุระวะเรสเซฟไว้ได้

แต่ว่าศิวรักษ์ก็ยังปัดไปชนคานตามซ้ำอีกครั้งก็ไม่เข้ากรอบ
นาทีเจ็ดสิบห้าครับอุระวะขยับหนีสองต่อศูนย์นะครับ
ปัดจังหวะแรกของทางศิวรักษ์ครับคนยิงเนี่ยเป็นทาง
คาซาซูกิ นากาซาวะนะครับ สุดท้ายบอลไปเข้าทางของไดกิ
ฮาชิโอกะยิงซ้ำไม่เหลือ และก่อนหมดเวลาสองนาทีครับ
เจ้าบ้านมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะครับปิดท้ายจากทางไดกิ
ฮาชิโอกะ กระโดดชาร์จเสาสองครับยิงสองลูกในเกมนี้
ช่วยให้อุระวะเรดไดมอนส์ครับเปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ไป สามศูนย์
อีกคู่ในกลุ่มนี้ครับชุนบุคคุณไดชนะปักกิ่งกัวอันไป สามหนึ่ง
เกมต่อไปบุรีรำจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับชุนบุ๊กนะครับ
ในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้เชียร์กันต่อไปครับ
วันนี้เป็นเกมแรกของเราด้วยในในแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างนี้
เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเกมที่ยากแล้วก็เราก็พยายามทำมันให้เต็มที่แล้วแล้วก็พยายามสู้สู้กันทุกคนแล้วสู้กันทั้งทีมแล้วอะไรเงี้ยก็ ตั้งใจใหม่ครับก็พยายามสู้ต่อไปแล้วก็ก้าวผ่านวันนี้ไปได้ครับ
ครับก็แน่นอนครับการการที่เราเล่นในบ้านอะไรเงี้ยเราก็มีแฟนบอลหนุนหลัง ผมเชื่อว่าพี่ๆจะช่วยกันแล้วก็รวมตัวผมเองด้วยทีมงานสตาฟโค้ชก็พยายามทำกันอย่างหนัก ไม่ว่าจะแมตช์ไหนๆอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนทำงานกันหนักอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็พยายามโฟกัสครับ แต่ อย่างแรกคือเราต้องโฟกัสแมตช์ประจวบแมตช์ต่อไปก่อนครับ ดูผลการแข่งขันบอลหญิงกันหน่อยนะครับเมื่อสักครู่นะครับที่ไทยพบกับทางไนจีเรียนะครับที่ชิงอันดับเจ็ดเนี่ยสรุป
แล้วนะครับสกอร์ที่ออกมาครับก็เป็นไนจีเรียชนะไทยไปสามต่อศูนย์นะครับ ทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้สาวไทยเนี่ยจบอันดับแปดจากทั้งหมดสิบสองทีม
ครับชัยหน้าครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
ให้แฟนได้รับชมแน่นอนนะครับยี่สิบเอ็ดมีนาคม
ทีมไทยพบกับจีน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีแล้วก็ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
ลุ้นกันถ้าเกิดว่าเราเข้าชิงชนะเลิศก็ถ่าย สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ถ้าเกิดเข้าชิงที่สามก็ถ่าย สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ